พี่ณวัฒน์ค่ะวันนี้อยากสื่อสารอะไรออกมาบ้างคะพี่?
ก็อยากสื่อสารอะไรมาก็ตอนนี้
ทุกอย่างก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับ
เพราะว่าน้องเองก็มีกำลังใจมากขึ้น
แล้วก็ ตัดสินใจอยู่ภายใต้ภาระการดูแลของเรานะฮะ
อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทาง เอ็ม ที ไอ ดูแลทั้งหมด
ในทุกเรื่องแล้วก็รับผิดชอบทั้งหมดทุกอย่าง
ไม่ว่าเวลาจะนานแสนนานแค่ไหนก็ตาม
เนื่องจากว่าสนามบินปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็การที่ น้องพูดไปบนเวที
ถ้า เปรียบเทียบกับกฎหมายที่ออกไป
จากคณะปฏิวัติถือว่าเป็นความผิดด้วย
นะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถจะเรียกให้คน
จากต่างประเทศเข้าไปช่วยเหลือตัวเองได้ นะ
ซึ่งก็อาจจะดูไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นนโยบายเบื้องต้นประมาณสักสามเดือนครับ
ในช่วงแรกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะนานไปสักเท่าไหร่ Is there any feedback directly from international organization after your speech on stage? เปลี่ยน Uh, I want to say that thank you so much because of so many people around.
ได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมียนมามากขึ้นหลังจากเกิดการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ
ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากสถานการณ์มันเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยจะเห็นเพียงแค่รู้ว่ามีการปฏิวัติเท่านั้น ซึ่งตอน
ก็ข่าวที่พูดออกไปมันจะแพร่กระจายเปรียบ
เหมือนเป็นการที่จะ statement ให้กับคนต่างประเทศได้รับรู้มากขึ้นในสถานการณ์ที่แท้จริง Currently, for Thai authority, they have uh, information that uh, push back the displaced people, even though they have informed.
ก็มีช่วงเกี่ยวกับข้อมูลหลักที่พูดมาแล้ว
Of their visa. In that case, do you worry of your case or is there any pressure to you? You worry? Uh, worry about your visa? Yeah. ผมตอบแทนได้ไหมครับเอ่อผมกำลังยื่น
เรื่องทำ work permit ให้อยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหา

ถูกต้องตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย น้องจะอยู่ในการดู
แลของเราแล้วน้องก็จะอยู่โดยการ
ที่เราเองออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงการ
ที่รอที่จะทำงานนะครับที่จะช่วย

เนี่ยเราก็ทำกำลังจะเลือกจัดหาตมในการ cover เรื่องนี้ครับ How about your family, Miss Hamide? Have you talked to your family after your speech and what's happening right now? Yeah, I got uh, the connection with my family right now, and they are living safe in my country right now. And but they are worried about because of the something happened to my family, so they just worry. Maybe now they living safe. เพราะว่าครอบครัว
เขาไม่ได้อยู่ในย่างกุ้งนะครับ อยู่
ที่เอ่อ หม้อลำไย หม้อลำไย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

แล้วถ้าเกิดจะขอลี้ภัย
ทางองค์กรเราก็จะทำ statement

แปลให้ เพราะว่าสถานการณ์ของน้องสามารถจะขอลี้ภัยได้ไปสู่ประเทศที่

ประเทศเหล่านี้ก็ยื่นข้อเสนอมาถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจะต้องให้มันเป็นแบบนั้นก็ยินดีที่จะ เริ่ม
ในเส้นทางนั้น
ประเทศเหล่านี้ก็ยืนก็เสนอมา
ถ้าเราต้องการการความชื่นกัน
แล้วต้องก็ไม่เป็นแบบนั้นก็ยืนอยู่อย่าง
เราต้องการการความชื่นกัน
ต้องเปลี่ยนไว้ว่าด้วยความชื่นกัน
เธออยากยินยันอยู่ในหลักของสิทธิมนุษยชนนะครับ
สิทธิมนุษยชนคือว่าเป็นสิทธิ์สำคัญคือคือน้องน้องก็จะยินอยู่ในหลังฐานนี้นะครับคือเรียกร้องออกมา
แล้วที่เลือกเพลงที่ร้องบนเวทีก็เป็นเพราะว่าเนื้อเพลงนักโปรกรับสถานการณ์จะเกิดขึ้นในเดือนมาก
ช่วงแรกก็ผู้นำถูกจับไปนะครับก็คือคุณองซานซูจีนะครับ

ตอนนี้ก็นอกจากประท้วงเพื่อเรียกผู้นำกลับมาเนี่ย
ก็กลายเป็นประท้วงเพื่อประชาธิปไตย
เขาไปทุกวันนะครับ
สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้มากไปกว่านี้

เหตุผลที่มาสอบถามรายละเอียดมากมาย

จะขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผย

มานะฮะซึ่งผมก็ได้คุยแล้วผมก็บอก
ช่วงนี้ก็อยากจะให้ทุกอย่างแบบ step down ลงก่อน

ตอนนี้เราถือว่าเราต้องช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนก่อน
และคนที่มีความจำเป็นเฉพาะหน้าก่อนครับ

ผมว่าทุกคนคงจะเข้าใจสถานการณ์ว่า

เขาหยุดประท้วงประมาณไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์

เขาอ่าเขาต้องเตรียมตัวนิดเดียวเท่านั้น

เขาเป็นผู้ที่รู้ข้อมูลที่จริงเพราะว่าข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงอย่างที่เราได้รับการสื่อสาร
ว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ทั่วโลกเทใจให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคิดว่า
ไม่ใช่ธุระของเราผมไม่ถูกนะเพราะว่าเนื่องจาก
ว่าเราเป็นมนุษยชาตินะครับ
แล้วก็มันเป็นหน้าที่ของทุกคนอยู่แล้ว
ที่เราจะหยิบยื่นความช่วยเหลือและเป็นกฎหมายสากล

นะฮะลองไปเปิดกฎหมายดูแล้วนะฮะเพราะผมเองจะทำอะไรผมก็ต้องดูแลเรื่องกฎหมายสำคัญมาก
เพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับว่าการปฏิวัติมันเกิดความสูญเสียกับทุกๆคน

เพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะทำผมก็ รู้สึก บางทีผมก็รู้สึกเกรงใจนะฮะบาง

เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตบางท่านที่อาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะแบบ
อาจจะแบบ ไม่อยากให้น้องเขาพูดเยอะอะไรก็แล้วแต่
แลของที่น้องเขาขาย ดูแลพนัก งานHe would like to know about the new. ความ เห็น So the ความเห็น
พวกมันจัดสินค้าที่๕นาทีถึง๖นาที
พรุ่งนี้ดีพรุ่งนี้ดีแต่ไม่ได้
อ
พวกมันจัดสินค้าที่๖นาทีถึง๖นาที

พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที
พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที

ก็จะเป็นเคอร์ฟิวอ่า

พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที
Such as คือปิดหมดนะ

พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที
Hotel Close ทุกอย่างทุกอย่างปิด

Two television. I don't want to mention the name. โอเค นะเขาก็ไม่ But only two television.

พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที

พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที

นะก็เหลือแค่สองสถานีซึ่ง
เป็นสถานีที่ควบคุมโดยทหารของราชการแล้วก็จะออกเฉพาะบางช่วง

การสร้างภาพว่าผู้

แล้วก็ นำ

ไม่นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการสูญเสีย
It's against the law. I guess you don't know how bad is the แล้วเดี๋ยวส่วนใหญ่จะเข้าไป Uh, you

ขับได้จริง เอ่อ ideally
อไหร่
พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที
Nothing happened from the government Myanmar. I Myanmar media and ไม่มีอะไร Even illegal.

เสร็จ

พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที

ย
พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที
พวกมันจัดสินค้าที่๑๙นาที
คือตอนนี้มัน

เนื่องจากว่า โดยปกติ

ยังไงก็อาจจะมีการ
เจรจากับสถานทูตเมียนมา

แสดงกันถ้าไหนๆน้องเองก็อยาก

ตอนนี้เราถอดคำว่านางงามทิ้งไปแล้ว

แล้วน้องอ่าก็อยากที่จะเป็น politician.
But right now you have to be a part of a political เขาก็บอกว่า
ก็รู้สึกรู้สึกว่ามันมันเจ็บกับเรามากเพราะฉะนั้น

ไปคุยกับ ว่าเป็นในเขตประเทศนะ

ในใน
ในประเทศไทยผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับเพราะว่า

แล้วก็ผมจะไม่บอกที่อยู่ที่ชัดเจ

แล้วก็เขาจะไม่เคยได้ไปไหนตามลำพังเด็ดขาดนะ

แท็ก ไอ จี เขาค่อนข้างหนักมาก
ซึ่งตอนนี้เราขออนุญาตให้เขาไม่ตอบ

หรือเป็นคนที่มีใครใช้ให้มาสืบ

เอ่อถ้าสมมุติเหตุการณ์มันไม่หยุดอย่างเงี้ยเพราะครั้งที่แล้วที่ผ่านมา
ในสมัยองซานซูจีได้รับการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันก็จะต่อทอดยาวนานมาก
ถ้ามันยาวนานเนี่ยเราก็ไม่รู้จะยังไง
เราจะอยู่กันอย่างนี้จนถึงสิ้นปีซึ่งเขากลับไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องการเปิดเพื่อให้คนนอกเข้า

น้องก็เลยต้องรีบขึ้นเครื่องเหมือนกับหนีมาประกวดเลย
นะฮะแล้วก็ต้องมาต่อเครื่องมาอยู่มาเลเซียนานๆ
นะเดินทางทางระบบเรือซึ่งตอนนี้เนี่ย
จะบินไปมาเลเซียเพื่อบินเข้าก็ไม่ได้ สิงคโปร์ก็ไม่ตอนนี้คือปิดร้อยเปอร์เซ็นต์
และอีกหนึ่งสิ่งก็คือสิ่งที่เป็นห่วงก็คือ
วันที่เขากลับ ผมก็นึกไม่ออกว่าเขาจะถูกจับที่สนามบิน
ไหม ถ้าถามว่าสถานการณ์ตอนนี้ถามผมนะ
ถ้าเป็นแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ ถ้าสนามบินเปิดแล้วน้องกลับ

เอาไว้ที่ตลาดอาจจะติดเข้าด้วย
Uh, uh, yesterday. By one baht. Yeah, one baht. พี่พี่ณวัฒน์เคยเตรียมความคิดไว้ไหมว่าจากปัญหาตรงเนี้ยมันจะ กลายเป็นเป็น ไม่ คิดครับ
ไม่คิดครับผมไม่คิดว่าจะมีซีนนี้บนเวทีด้วยซ้ำ
แต่เนื่องจากเก็บตัวกับน้องอยู่สักพักใหญ่ๆ
เราอยู่กันหลายวันใช่ไหมฮะเราเริ่มมีความรู้สึกว่า
เอ๊ะ มันมีความผิดปกติกับเขาเยอะ
เช่นเขาร้องไห้พี่เลี้ยงก็มาบอกว่าเขาร้องไห้
แล้วเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการดูข่าว
เอาจริงๆนะครับเขาก็ไม่ได้แบบมุ่งมั่นที่จะประกวดเต็มที่

เป็นห่วง พ่อแม่เขาเป็นห่วงเป็นเป็นห่วงคุณแม่นะครับ
ไม่มีแล้วเป็นห่วงคุณแม่เป็นห่วงครอบครัว
ก็เลยมีความรู้สึกเออมันก็ลำบากจริงแล้วเราไปดูข่าวแล้วว่า
ซึ่งปีนี้เราไม่ได้ทำภารกิจการไปเยี่ยมเกษตรกรรมอยู่แล้ว
เราไม่ต้องตัด วี ที อาร์ ว่าเราไปทำภารกิจอะไร
เราไม่ต้องตัด วี ที อาร์ แล้วมันก็ไม่มี วี ที อาร์ ให้ตัดด้วย

โดยที่พวกเราไม่ได้มีไอเดียเลยนะครับ สาบานได้
เราไม่เคยมีไอเดียในการร้องเพลงให้เขาเลยเพราะเราไม่
ว่าการพูดเรื่องซีเรียสจะร้องเพลงได้
เขาซ้อมปั๊บเขาร้องเพลงเราตกใจแบบมันไปกัน
ทำนะฮะ You you can speak that
My message to the dead person also because they all are เจ็บเจ็บแรงด้วย
เขาสนใจที่จะเรียนภาษาบางคนที่ไม่ดีกับสิ่งอื่นด้วย
About the Japanese. เขาเขาสนใจที่จะเรียนภาษาอ่าสำหรับคนที่อ่าไม่
ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะฮะเพราะเนื่องจากเขาบอกว่า จะได้ส่งสัญญาณทุกอย่างให้กับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาพูดภาษาเกาหลีได้ดีนะครับเรียนมาสองปีแล้ว
ก็ง่ายครับแกก็บอกว่าถ้าเราคิดถึงความเป็นมนุษยชาติหรือมนุษยธรรมหรือสิทธิ์มนุษยชนเนี่ย
เราก็คงจะต้องยอมรับในสิ่งที่คือที่เรากำลังมา

พวกเขาก็จะพูดประมาณนี้ด้านหลังก็คงไม่กล้าที่จะใช้คำว่าต้องรับ๑๐๐
แล้ววิธีภาพจะเรียกต่อต้มเทอมความประเทศไทยถึงไหน

ชาติหรือมนุษยธรรมนะหรือสิทธิมนุ
ยชนเนี่ยเราก็คงจะต้องยอมรับในสิ่งที่
เกิดขึ้นแล้วข้ามมานะฮะ การที่จะ ผลักดัน กลับ ผมว่ามัน ก็ มันก็คงเสียงก็มีหายเดียวนะพี่ ผมลองเขา เสียง
จะลำบาก นะ ก็ก็เขาก็จะพูดประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่กล้าที่จะใช้คำ ลองลองเช็คเรื่อง รายละเอียด
ต้องรับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราเอง มีระบาด
เรื่องเรื่องวีซ่าทำงานให้น้องในประเทศไทยอะคือพี่ณวัฒน์จะ
ดำเนินการให้ใช่ไหม และถ้าสุดท้าย ใช่ครับต้องติดต่อที่ตมส่วนตัว
ถ้าทางการไทยไม่อนุญาตให้
น้องทำงานในประเทศไทยสถานะของน้องจะเป็นอย่างไรต่อไป สถานะของน้อง
ต่อไปก็ต้องขอยื่นวีซ่าท่องเที่ยวเพื่ออยู่ต่อ ต้องขอยื่นวีซ่าปกตินะครับเพราะว่าอย่า
ลืมว่าน้องมีภาวะที่จำที่ที่
เทศเราก็ต้องจำยอมอะ เป็นกฎมนุษยธรรมเพราะเมื่อ airport ปิดจะให้น้องบินได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ border ก็ปิด นั่นเป็นภาวะจำยอม เป็นภาวะจำยอมที่ที่ยังไงทางการไทยต้องต่อวีซ่าให้น้องถูกไหมครับ ก็แน่นอนครับมันเป็นภาวะ
จำยอมเหมือนคนเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ถ้าจะต้องนอนติดเตียงก็ต้องต่อให้ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติไม่
ต่อให้ผมว่ามันก็ไม่มีความชอบธรรม พี่ณวัฒน์ครับอย่างการเปิดพื้นที่ให้น้องได้พูด speech บนเวทีซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเป็นในแบบสถานการณ์ของบ้านเมืองเราเนี้ยเราคิดว่าอาจจะมีความขัดแย้งกับรัฐบาลไหม

แล้วผมก็คิดว่าผมทำงานให้กับคนพม่า
ผมทำงานให้กับนานาชาติ หกสิบสาม ประเทศ

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า side effect จะมาลงที่ผม

ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
บริบทที่ผมทำมันแตกต่างกัน
แล้วผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น issue

ทำไมเขามาตั้งรกรากอยู่ประเทศไทย

เพราะเราเองเราก็เป็นองค์กรระดับนานาชาติ
ซึ่งเราก็ตั้งรกรากในประเทศไทยเท่านั้นเอง

อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน

เพราะว่าจริงแล้วมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ
ของคนที่อาจจะแบบรู้สึก การเปรียบเทียบหรืออะไร

นะครับเอาจริงๆแล้วก็โฟกัสเฉพาะเมียนมาก็ได้
ส่วนเรื่องของตัวเองก็ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ
เพราะเราก็มีเรื่องให้คิดมากมายอยู่แล้ว
เหมือนมีเซเลบริตี้บางท่านที่พูดขึ้นมาเหมือนแบบเออการที่เรายื่นมือไปช่วยเนี่ย

ใครอยากจะใส่เสื้อสีเขียวสีเหลือง
และใครจะบอกว่าสิ่งนี้ไม่อยากทำเป็นสิทธิ์ของเขา
และเขาก็มีสิทธิในการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตของเขา
แต่ถามว่ามันดีหรือไม่ดี สังคมเป็นผู้พิจารณา

ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นนักลงทุนเป็นเจ้าของนิตยสาร
อ่าฮัลโหลมาดามนะฮะที่ที่เมียนมานะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ทั้งหมดทั้งบริษัทก็ปิดแล้วก็
ตัวเองนะอยู่ในอยู่ใน area ที่เหมาะสม
เพราะว่าตัวแกเองก็รู้สึกวิตกกังวล นะฮะ
มีมีช่วงปลายๆพระเดชคุณก็วิตกกังวลนิดนึง
สมมติว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เพื่อช่วยเหลือ เพื่อช่วยเหลือชาวเมียนมามากขึ้น
ครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่จะต้องระวัง กองกำลังที่ที่กำลัง นะฮะปราบปรามอยู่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
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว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

เพราะว่าเราต้องรักษาอินเตอร์

ดี
เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์

เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์
เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์

เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์
เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์
เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์
เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์
เพราะว่าพวกมันต้องรักษาอินเตอร์

Action, please. พิมพ์ไปแต่
Much be better. Yeah, maybe. เนาะขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ถ้าใครจะสัมภาษณ์ยาวๆเป็นสกู๊ปกรณีพิเศษเดี๋ยวฝากคุณเชเนต้าไว้นะครับ ผมจะรอครับ You like this?